ส่วนเหตุการณ์นี้รถไฟเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่เหตุการณ์นี้มีผู้สูญเสียถึงสองชีวิตด้วยกันค่ะ
นี่แหละค่ะตรงจุดนี้นะคะ
ทางตำรวจสถานีตำรวจพระนครศรีอยุธยาเขาได้รับแจ้งบอกว่า
มีเหตุรถไฟชนกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ตรงจุดที่เป็นที่กั้นข้ามทางรถไฟวัดพนันเชิง
อยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะคะมีผู้เสียชีวิตสองรายด้วยกัน
รถไฟรางที่สองและสามเนี่ยห่างจากทางข้ามปิดกั้นรถไฟประมาณห้าสิบเมตร
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วเป็นแม่ลูกกันคุณนัทพงศ์ ครับ
นางสาวกาญจนาอายุ สามสิบสอง ปีกับเด็กหญิงฟ้ารุ่งอายุ สิบเอ็ด ปี
สภาพร่างกายก็คือรถไฟชนร่างกายแหลกเหลวลำตัวผิดรูป
แล้วใกล้กันก็นี่แหละค่ะเป็นซากของรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งต้องบอกว่าเสียหายพังยับทั้งคัน
ผู้เป็นแม่แล้วก็เป็นยายของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็บอกว่าคนรู้จักบอกว่าลูกสาวถูกรถไฟชนพร้อมกับหลาน

คือทุกวันช่วงเวลานี้ลูกสาวกับหลาน
จะออกมารับจ้างตั้งเต็นต์ที่ตลาดนัดแถววัดพระญาติ
ก็เชื่อว่าเนี่ยค่ะกำลังจะออกจากบ้านจะไปตั้งเต็นต์
แต่เจออุบัติเหตุตรงนี้ซะก่อน
ซึ่งจากการสูญเสียในครั้งนี้ก็ทำให้เธอที่เป็นยาย
ก็ต้องเลี้ยงหลานที่กำพร้าแม่สองคนด้วยกัน
เพราะพ่อก็ไม่อยู่แล้วเสียชีวิตไปแล้วค่ะ
คุณเกียรติศักดิ์นะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของการรถไฟ
แห่งประเทศไทยบอกว่าคือรถไฟเนี่ยเป็นรถไฟขาออก
แล้วตอนออกมาเนี่ยมาด้วยกันสองขบวนขับตามกันมา

ก็คาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะไม่เห็นรถไฟคันที่สอง

เป็นด่วนดีเซลรางขบวนเจ็ดหนึ่งกรุงเทพอุบลราชธานี
มุ่งหน้าจังหวัดอุบลราชธานีคือขับมาคู่กัน
ก็คาดว่าคงจะขับข้ามไม้กั้นที่ปิดอยู่
จนกระทั่งมาถูกชนนี่แหละคือคิดว่าหมดขบวนแล้วนะคะ
แล้วอีกขบวนนึงเนี่ยมาคู่กันมาตามกันมาติดค่ะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์สลดนี้ขึ้นค่ะ